ส่วนคนนี้บอกเลยว่าไม่ต้องรอนะคะเดบิวต์มาเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมค่ะ
น้องทิกเกอร์อาชิระลูกของแม่นิโคลนะคะแล้วก็ใครล่ะคุณพ่อเขาน่ะพี่แมวจิรศักดิ์นะคะ
ตอนนี้ทิกเกอร์อายุสิบเจ็ดปีแล้วนะโชว์ความสามารถแบบเปิดเวทีเต็มที่
และที่สำคัญงานนี้คุณพ่อคุณแม่ไปเชียร์ถึงขอบเวทีเลยค่ะ
พี่แจ๊คขยี้ตาดูซิใช่น้องน่ารักที่ตามคุณแม่นิโคไปกองถ่ายวันนั้นที่เราเห็นหรือเปล่า
เป็นนุ่มแล้วค่ะและตอนนี้ก็เป็นศิลปินเต็มตัวแล้ว หล่อมาก
คุณผู้ชมค่ะเป็นยังไงความสามารถไม่ธรรมดานะฮะการร้องการเต้นเฉียบมาก
สำหรับหนุ่มน้อยคนนี้เรียกได้ว่าลูกไม้หล่นมาใต้ต้นเลยค่ะและที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่เนี่ย
เป็นหนึ่งในโชว์มินิคอนเสิร์ต Tigger Debut Showcase ของทิกเกอร์นะคะ
ก็ได้แขกรับเชิญอย่างแบบบอยกรุ๊ปด้วย เพอร์เชส ค่ะมาร่วมส่งความสุขให้แฟนๆนะคะ
ได้เจอกันแล้วก็ออกสเต็ปเท้าไฟรัวๆด้วยค่ะแล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะ
ทิกเกอร์ค่ะส่งมอบความประทับใจกับทุกคนนะกับซิงเกิ้ลใหม่ของเขาในเพลง
อย่างพี่แมวแล้วก็พี่นิโครเนี่ยน้อง
งานนี้โอ้โหมาอีกแล้วน้ำตาแม่มาอีกแล้วน้ำตา แตกอีกแล้ว ค่ะเดี๋ยวไปดูภาพกันหน่อยจ้า คุณแม่เนาะ เอา สิ

ว่าคุณพ่อคุณแม่มาเชียร์น้องถึงขอบเวทีเลยนะฮะ

ตาไหลกันไปข้างนึงอะหลังจากนั้นค่ะสามคนก็มาเปิด

ที่ผมอยากทำในชีวิต
อุ่นเนอะมันเป็นภาพที่ดีมากเลยค่ะ
อกจากนี้ค่ะหลายคนแอบแซวแหม
พี่แมวเหมือนรู้งานเลยว่าลูกจะเป็นแบบว่าศิลปินเดี่ยว

หน้าตาคุณพ่อเปลี่ยนไปคือหล่อขึ้นนิดนึง
เพราะว่าพี่แมวไปขึ้นเขียงศัลยกรรมมา

ให้ดูดีนะฮะแล้วก็คิดว่าตอนนี้ก็ยัง
จะพอทำได้ รวมไปถึงผลที่ออกมาตอนนี้พอใจมากๆร้อยเข้าที่กว่านี้ พี่จะหล่อก็ได้กว่านี้อีก โอ้ยดูดิโอป้าสลังเฮ ช่วงบนช่วงกลางช่วงล่างไอ้เหนียงอะไรพวก
นี้นะฮะแล้วก็เก็บแก้มที่มันย้อยอะไรอย่างนี้
ก็ทำเถอะถ้าคิดว่าดีแล้ว
เราก็ดูแลมันเอาให้เราอยู่อย่างมีความสุขได้
เหมาะสมกับงานการที่ทำได้
มันก็ยังมีบวมมีช้ำอะไรอยู่ก็
เดี๋ยวรอครบอาทิตย์หน้าเนี่ยครบหนึ่งเดือนก็เข้าไปให้คุณหมอดู
ผมก็พอใจแหละเพราะว่าเชื่อใจในโรงพยาบาล
เดือนได้ขนาดนี้มันสุดยอดนะจริงคือไม่ได้เปลี่ยนรูปร่างหน้าตาของพี่แมวไปมากเท่าไหร่หรอก
เพราะว่าหน้าเดิมเขาหล่อแบบนี้อยู่แล้วแค่ไปปรับให้มันตึงขึ้นกระชับขึ้นเท่านั้นเอง